เชื่อว่าน่าจะเป็นตัวอย่างได้ดีว่าเวลาเราจะโพสต์อะไรในโลกโซเชียลต้องระวังจริงนะคะ
บางอย่างเราโพสต์ไปมันย้อนกลับเข้าตัวกลายเป็นจะส่งผลกับเรื่องงานส่งผลกับอนาคตเลยนะตำร

ปัจจุบันผมเป็นตำรวจแล้วแล้วก็มีข้อความบอกว่า
จากเด็กแว้นที่มีแต่คนเคยด่ากลับกลายเป็นสิบตำรวจรีที่คนนับหน้าถือตา
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะซึ่งจริงต้องชื่นชมนะคะ
เขาสามารถปรับปรุงตัวได้จากเป็นเด็กแว้นร่ำเรียนหนังสือ
จนเนี่ยสอบติดเป็นตำรวจตำรวจนะอันนี้คือชม อยู่ที่บึงกาล
แต่ว่ามีคนไปแสดงความคิดเห็นแบบนี้ ว่ายังไง
มึงก็อย่าไปจับพวกเด็กแว้นนะเพราะมึงเคยเป็นมาก่อน
ต้องเข้าใจต้องละเว้นนี่ ก็เลยบอกไปเลยว่าไม่ได้
ยังไงต้องจับ ไม่เขาตอบกลับไปว่าผมไม่เคยคิดจะจับเขาอยู่แล้วครับ อ้าว
ผมเข้าใจพวกเขาดีผมเคยผ่านมาแล้วว่าเป็นยังไงเท่านั้นแหละ
โอ้โห งานเข้าสิคะ งานเข้าสิพี่
คนไปต่อว่ากันเยอะเลยอะสุดท้ายเขาลบโพสต์นี้นะคะ
ทันไหมฮะ ไม่ทันหรอกคุณภาคภูมิ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันโดนแคปอยู่แล้วเรื่องแบบนี้นึกออกไหม
โอ้โหคนวิจารณ์กันหนักมากค่ะทำให้ร้อนไปถึงผู้บังคับบัญชาค่ะ
ล่าสุดนะคะวันนี้เนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกจักรพบท้าวฤทธิ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงการรวมถึงผู้กำกับสภ.เมืองบึงกาฬ
เรียกประชุมตำรวจในสังกัดเลยนะคะ ครับ
โดยเฉพาะนายสิบตำรวจที่เพิ่งมาบรรจุใหม่ทั้งหมดสิบนาย
เรียกไปชี้แจงทำความเข้าใจข้อราชการการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่ดี
และตักเตือนเรื่องของการโพสต์ข้อความในโลกโซเชียล
ซึ่งทางพันธุ์ตำรวจเอกจักรพบเนี่ยค่ะ
บอกว่าสิบตำรวจรีนายเนี้ยที่โพสต์เรื่องนี้นะคะมาบรรจุรับราชการตำรวจที่สภ.บุงคล้าจังหวัดบึงกาฬเมื่อหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
อืมแต่ด้วยกำลังในสพเมืองบึงการมีไม่เพียงพอก็เลยมีหนังสือให้มาช่วยราชการที่สพเมืองบึงการ
เมื่อสิบตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ มาปฏิบัติงานผบหมู่ปฏิบัติงานด้านสายตรวจรถจักรยานยนต์
โอ้โหสายตรวจรถจักรยานยนต์ด้วย สายตรวจรถจักรยานยนต์ซึ่งที่ผ่านมาก็ปฏิบัติหน้าที่ได้ดี
ในโรงเรียนนายสิบตำรวจ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ก็ใกล้จะมาทำงานแล้ว
ทีนี้ค่ะทางพันธุ์ตำรวจเอกจักรพบก็เลยบอกว่า
เตือนเรียบร้อยแล้วก็บอกนโยบายไปแล้วแล้วเขาก็ยืนยันว่าเด็กแว้นในพื้นที่ก็มีนะแล้วก็ไม่ใช่ไม่จับนะ จับนะก็ตั้งแต่ช่วงมิถุนายนจนถึงตุลาคมนี้จับไปแล้วเป็นร้อยคันนะไม่ต้องห่วงว่าตำรวจจะปล่อยปละละเลยนะคะลองฟังเสียงดูหน่อย ครับ
เจ้าที่ตำรวจเราก็เป็นเจ้าที่ตำรวจใหม่แล้วก็คงจะรู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็เลยหลงผิดไปบ้างนะครับ นะครับผิดหลงนะครับเพราะในในใน คิดว่าตัวเองอาจจะ เป็นสิทธิ์ที่คุยได้นะครับ
สุดท้ายก็ต้องออกมาโพสต์ขอโทษ สิบตำรวจรีนายนี้นะคะก็โพสต์ขอโทษสังคมค่ะ
บอกว่าตามที่ได้โพสต์เอาไว้เรื่องของจะไม่จับ
แว้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาเสียงวิจารณ์ไม่ดีต่อองค์กรตำรวจ
ก็เลยขอโทษสังคมกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการขาดประสบการณ์ในการเป็นตำรวจ
เวลาโพสต์เป็นโพสต์ที่แค่รู้สึกภูมิใจในการจบการเรียนแล้วก็เป็นตำรวจได้ก็เลยโพสต์แบบนี้
ขอโทษสังคมขอโทษผู้บังคับบัญชาขอโทษตำรวจทุกนายนะคะแล้วก็ฝากถึงกลุ่มเด็กแว้นด้วยค่ะ
ว่าถ้าถูกชวนให้ไปแว้นอย่าแว้นเพราะมันเดือดร้อนกับสังคมไม่สร้างประโยชน์
ทำให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองและผู้อื่นและผู้ปกครองได้รับความเดือดร้อน
ก็เลยกลับขอโทษมาณโอกาสนี้นะคะแล้วก็เชิญชวนวัยรุ่นที่จะแว้น
ให้กลับตัวมาเรียนหนังสือดีกว่าแล้วก็ประกอบอาชีพสุจริตนะคะ
ไอ้อันนี้มันต้องโพสต์ตั้งแต่แรก ก็ขอ
บอกแล้วว่าเขารู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่เป็นไรมันก็ผิดพลาดกันได้ ผิดพลาดกันได้เขาเป็นตำรวจใหม่

เขาจับนะแว้นเขาจับไปแล้วด้วยหลายคนนะ

แต่ว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เห็นไหมได้ดิบ